ท่านผู้ชมครับแม่ไม่น่าเชื่อว่ายุคนี้สมัยนี้ยังมีคนกล้าก่อเหตุแบบนี้
นะผู้ชายคนหนึ่งนะครับคือไปแอบชอบเด็กหญิงวัยสิบสามปี
แถวหมู่บ้านที่ตัวเองไปทำงานอยู่นั่นแหละ ค่ะ
พอเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยไปฉุดเขาขึ้นรถแล้วข่มขืนนะฮะ
นะก่อนจะปล่อยออกมาเนี่ยขู่ว่าอย่าไปบอกใครนะ
ไม่งั้นจะฆ่าทิ้งเลยนะฮะแต่เด็กเขาบอกแม่นะฮะ
น้องบอกคุณแม่คุณแม่พาไปแจ้งความนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กหญิงที่ถูกกระทำเนี่ยอายุเพียงแค่สิบสามปีเท่านั้น
ถูกผู้ชายคนนึงนะฉุดขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศริมถนนในพื้นที่พระนครศรียุธยา
ห่างจากบ้านแค่หนึ่งกิโลเมตรแถมขู่ฆ่าถ้าไปบอกใคร
แต่น้องเขาก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างกลับมาที่บ้าน
หลังจากถูกกระทำนะครับแล้วก็มาบอกคุณแม่
แม่ก็พาไปแจ้งความที่สพออุทัย
น้องบอกว่าผู้ต้องหาชื่อว่าในน็อตนะอายุสามสิบสองปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสิบเก้าตุลาคม
วันนี้ตำรวจเชิญตัวแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหาย

ตอนที่ตำรวจกำลังสอบถามข้อมูลจากคุณแม่ของเด็กอยู่เนี่ย
น็อตโทรมานะฮะ โทรศัพท์มาหาบอกเดี๋ยวผมจะมามอบตัว
ปรากฏว่ารอจนถึงห้าทุ่ม ก็ไม่มา

ซึ่งคุณแม่ของน้องเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ

ไอ้คนนั้นมันมันโทรมา
เข้าเครื่องลูกสาว โทรมาบอกว่าจะคุยกับแม่ ทีนี้แม่ไม่คุยก็เลยเอาให้ตำตำให้ผู้กองคุย อืม
ครับ เขาก็คุยเขาก็บอกว่าอ้าว ผมจะเข้าไปมอบตัวครับ
ว่าอย่างนี้อ่าเข้ามาก็เข้ามาเลย
เขาก็ว่าอย่างนี้มันก็ไม่เข้ามาเลยจ้ะ
คุณพ่อของน้องบอกว่ามีลูกสาวคนเดียวนะฮะ
พ่อรักแล้วก็ห่วงลูกสาวมาก

ฉุดขึ้นรถพาไปข่มขืนนะ
ไปถึงเนี่ยพ่อของเด็กบอกว่ากลับถูกตะโกนถามมาว่าจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
ซึ่งพ่อบอกโอ้โหรับไม่ได้มันจุกอกไปหมดไม่ให้อภัยแน่นอน
ก็จะมีภาพรถของนายน็อตนะแล้วเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
น็อตนี่แชร์ข่าวฆ่าปาดคอสาวโรงงานที่อายุทยาด้วยนะ
ท่านผู้ชมยังจำข่าวเรื่องนี้ได้ข่าวนั้นก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน
เราได้ข้อมูลว่าในน็อตเนี่ยแอบชอบเด็กหญิงผู้เสียหายวัยสิบสามปีคนนี้อยู่
เขามาทำงานแคมป์คนงานก่อสร้างแถวนี้ ให้ เพื่อนเนี่ย พยายามไปขอเบอร์โทรของเด็กนะ
ได้มาเนี่ยทักไลน์ไปหาแต่ว่าน้องเนี่ยเขาใช้มือถือเครื่องเดียวกับคุณแม่
พอคุณแม่เห็นไลน์เนี่ยแม่ก็ลบไลน์ทิ้ง สุดท้ายไม่ได้คุยมาแอบดักฉุดเขาขึ้นรถ
แล้วก็พาไปข่มขืน หัวหน้าคนงานที่ในน็อตทำงานอยู่
บอกว่าในน็อตเนี่ยมาทำงานได้สองเดือนกว่าก็ดูขยันมีน้ำใจ
วันเกิดเหตุช่วงเย็นนะสิบเก้าตุลาคม ในน็อตมาขอเบิกเงินสามร้อยบอกว่าจะเอาไปซื้อของ
แล้วก็จะโอนให้เมียที่สุราชธานี ต่อมาพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายมาที่แคมป์คนงาน
มาถามหาในน็อตตอนนั้นทุกคนที่ที่พักคนงานก็ยังไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าโอ้โหก่อเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งหัวหน้าคนงานเนี่ยบอกว่า
น็อตเนี่ยถ้าถามว่าเคยมีคดีอะไรไหมก็เคยมีนะเคยก่อคดีรักทรัพย
แต่คดีมันก็โอ้โหเมื่อสิบปีก่อนแล้วอะ ก็ไม่คิดว่ารับมาทำงานด้วยเนี่ย
จะมาก่อคดีขนาดนี้อีก ผมอยากจะให้มอบตัวอย่าง
ผมคิดว่าน่าจะมามอบตัวนะเพราะว่าเขาคงไม่หนีไปไหนไกลหรอกเขาไม่มีตังค์ด้วย
มีวันนั้นเบิกตังค์ผมไปสามร้อยวันนั้นก่อนตอนเย็นอะเนาะ เบิกตังค์ไป
สามร้อยแค่นั้นแหละ ใช่แค่นั้นแหละคงไปได้ไม่ไกลหรอกครับ
พอผมถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่แถวรจนะ แค่นั้น
แล้วเขาบอกเขาจะมอบตัว ใช่เขาบอกว่าขอเวลาอีกสามวัน ขอละทำใจก่อน
คือบอกคนนู้นบอกคนนี้ว่าจะมามอบตัวไม่มาสักทีนะนี่เพื่อนบอกแชทไลน์มาหา
บอกเดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวมอบตัวตอนนี้ขอหนีไปตั้งหลักก่อนแต่ก็ไม่มาสักที
คือตัวพ่อเองพ่อก็หูตึงถาวรก็เลยสื่อสารกับลูกไม่ค่อยรู้เรื่อง
พอมารู้ว่าลูกชายเนี่ยไปก่อเหตุขนาดนี้หัวใจสลายเลย
พ่อของนายน็อตฝากบอกผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะฮะ
ถ้าลูกชายฟังอยู่นะ ขอให้ออกมามอบตัวมารับผิดชอบต่อสิ่งที่กระทำลงไป
ฝากนักข่าวว่าอยากให้ลูกมามอบตัว คนเราเมื่อทำผิดย่อม ย่อมจะต้องรับผิด
นึกถึงความถูกต้อง โดยสังคมเป็นส่วนรวม
คือล่าสุดที่โทรมาเนี่ยโทรมาที่โทรศัพท์ของน้อง
แล้วก็คุยกับแม่เด็กแต่แม่เขาให้คุยกับตำรวจนะฮะ

ภูมิกับการสพออุทัยพันธบทเอกชะนันเปรมปลื้มจิต
บอกว่าตอนนี้รู้แล้วว่าคนร้ายเนี่ย
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ถ้ายังไม่มามอบตัวตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการขอสารอนุมัติออกหมายจับนะฮะ